ข่าวจะพาไปดูเรื่องยักษ์ใหญ่

ใหญ่ครับสิบแปดกิโลกรัมนะครับ
ลูกไม่ใช่ปลูกในโซนนี้ครับปลูกที่จังหวัดตากครับผม

ถ้าเกิดว่ายังไม่เห็นมือไปวัดขนาดเนี่ย
มองเฉยก็เหมือนกับจะปกตินะ

พอเปรียบเทียบกับขนาดมือโอ้มันไม่ธรรมดา
ส่วนสูงวัดรอบเอวนะฮะ
ใช่นะครับทุเรียนยักษ์ลูกนี้นะครับ

วัดส่วนสูงวัดรอบเอวที่ว่านะฮะ
กิโลกรัมและมีขนาดความกว้างความยาวนะครับ
ความยาวก่อนนะครับสี่สิบหกเซนติเมตร

รอบวง เก้าสิบสอง เซนติเมตร
ถูกปลูกไว้ภายในสวนเมืองหนาวอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
นายธนพลชัยนอกเจ้าของสวนวัยห้าสิบเอ็ดปี

ลูกทุเรียนไว้บนเนื้อที่สองร้อยห้าสิบไร่

ซึ่งปีนี้ตัดทุเรียนขายไปแล้วประมาณ สิบสอง ไร่
ได้เงินราว สี่ ล้านบาทครับ
และยังเหลือทุเรียนพร้อมตัดอีก สองพัน ต้น
ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้แหละครับ

ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
และจะปิดประมูลในเวลาเที่ยงวันของวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ครับ
โดยล่าสุดมีนักธุรกิจชาวจีน
เสนอราคาอยู่ที่ลูกละ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทครับ

จะนำไปใช้สำหรับตั้งศูนย์เรียนรู้การเกษตรแผนใหม่ เพื่อให้เกษตรกรเข้ามาหาความรู้ได้ฟรีครับ อืมนะครับ คือคือเงินก้อนนี้เราจะเอาไปเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรด้านใหม่ ครับ คือเป็นยังไงบ้างฮะทำ ก็คือจะมา
เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อเพื่อสอนเกษตร ก่อนในพื้นที่จะเป็นเกษตร ตัวใหม่ที่แบบต่างประเทศเขานำนำหน้าเราไปเยอะแล้ว ระบบโรงเรือน ระบบการทำ พืชอินทรีย์ที่ได้ได้คุณภาพ
เปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
เขาจะปลูกทุเรียนยังไง
ก็แอบไปกระซิบถามเจ้าของสวนค่ะ
คุณพี่ธนาพลเนี่ยแหละเขาก็บอกนะ
บอกว่าการดูแลทุเรียนที่สวนนี้เนี่ยนะ

ใช้ทั้งปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินซี

แล้วคุณพี่เขาก็บอกด้วยนะคะว่าผลผลิตแต่ละลูกเนี่ย
น้ำหนักเฉลี่ย สิบ กิโลกรัมขึ้นไป
แล้วก็นอกจากสวนผลไม้แล้วตรงนี้ดินเขาดี
สวนไม้ดอกไม่ว่าจะเป็นดาวเรืองกุหลาบ
ก็ปลูกแล้วก็ออกดอกสวยงามเลยล่ะค่ะ

ผมเพิ่งรู้เองว่ามีทุเรียนปลูก
โอ้โห ใหญ่ มากยักษ์มากนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ แล้วได้ลูกใหญ่ยักษ์ขนาด นี้ด้วยนะ ครับ